เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูคดีที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เป็นคดีฆาตกรใจสุดโหดเหี้ยม มีการลวงสาวที่เป็นเซลล์ขายรถยนต์นะคะ
ไปฆ่าข่มขืนหมกโรงแรมค่ะ หลังจากนั้นพอการตรวจสอบประวัติของฆาตกรใจโหดคนนี้ปรากฏว่า
เขามีคดีเกี่ยวกับการกระทำชำราวเพียบเลย
เบื้องลึกเบื้องหลังของไอ้เหี้ยมที่ฆ่าข่มขืนคนนี้เป็นยังไง ไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
ปริศนาการหายตัวไปของอ้อมเซลล์สาวขายรถยนต์วัยสามสิบ
ทำให้ญาติเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.สันทรายจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษา
สุดท้ายนำไปสู่การไล่กล้องวงจรปิดจนพบหลักฐานว่านางสาวอ้อม
หายตัวไปกับนายณัฐพลผันพดุงทรัพย์หรือนัทวัยสี่สิบปีซึ่งเป็นผู้ต้องหา
พบนายนัทพาเธอออกจากร้านกาแฟใช้เส้นทางสันผีเสื้อดอยสะเก็ด
จนมาสุดที่บ้านเช่าในตำบลแม่แฝกอำเภอสันกำแพงจึงเข้าตรวจค้น
แต่ไหวตัวทันหลบหนีไปจนมุมย่านประตูท่าแพตอนเย็นวันที่สามสิบเมษายน
ตำรวจคุมตัวคนร้ายมาเค้นสอบสารภาพก่อเหตุฆ่าอ้อมจริง
ทำทีไปขอจองรถก่อนออกอุบายไม่มีเงินสดขอให้อ้อมนั่งรถกระบะตู้ทึบไปด้วยเพื่อกด เอ ที เอ็ม
สุดท้ายพาฝ่ายหญิงไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอสันทราย
ก่อนที่จะพยายามข่มขืนแต่ฝ่ายหญิงขัดขืนจึงลงมือฆ่า
แล้วอุ้มศพขึ้นรถไปที่โรงแรมอีกแห่งในพื้นที่แม่ปิงเพื่ออำพลางศพ
แต่ด้วยความกังวลจึงขี่รถวนกลับมาดูที่โรงแรมเพื่อมาตรวจดูว่า
หญิงสาวเสียชีวิตจริงแล้วหรือไม่ก่อนที่จะติดต่อจ่ายเงินค่าเช่าห้องเพิ่มอีกหนึ่งวัน
เพื่อหวังจะยืดเวลาอำพรางศพให้สามารถหลบหนีได้
ตำรวจจึงพาไปที่จุดซ่อนศพห้องพักเลขที่แปดโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่สภ.แม่ปิง
เมื่อไปถึงต้องตกตะลึงเมื่อพบศพอ้อมในห้องน้ำถูกพันธนาการด้วยเชือกที่บริเวณลำคอ
แขนถูกรัดด้วยเคเบิลไทหลังถูกทุบด้วยของแข็งมีเลือดออกปากและจมูกแห้งเกลอะกลัง
ความอมหิตของผู้ต้องหาทำให้ญาติบางคนถึงขั้นทนไม่ไหว
พยายามประชาธรรมแต่ถูกตำรวจสกัดเอาไว้ได้ทัน

ทำใจไม่ได้ออมเป็นเสาหลักครอบครัวกลับต้องมาถูกฆ่าตาย
ยืนยันขอให้ฆาตกรธมินได้รับผลกรรมที่ทำไว้ตายตกไปตามกัน
จะอยากให้เปิ้ลตำรวจทำถึงที่สุดเลยเจ้า เจ้าประหารถ้าประหารได้ก็ขอประหารขอแลกชีวิตลูกของแม่ได้เลยเลย เมื่อวานนี้แม่ยังบอกแค้นใจขนาด อันนี้ประหารชีวิตเลยเนาะ
อยากเอาแกตายเลย อยากจะฝากถึงสามคนที่ก่อเหตุยังไง

พบมีคดีลักษณะนี้ยาวเป็นหางว่าว
ถูกตำรวจสภช้างเผือกจับในคดีล่อลวงหญิงไปกระทำชำราว
ติดคุกสี่ปีเพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อปีที่แล้ว
วันที่ สิบ เมษายน หกหก ก่อเหตุจี้บังคับหญิงสาววัย สิบแปด
ไปกระทำชำเลาในพื้นที่สพดอยสะเก็ด
คดีนี้อยู่ระหว่างการประกันตัวในชั้นสอบสวน
แต่โจรก็คือโจรยังไม่หยุดพฤติกรรมจนกระทั่งมาก่อเหตุ
ลวงนางสาวอ้อมไปฆ่าข่มขืนซ้ำ

ผู้ต้องหายังล่อลวงพนักงานโรงแรม
หวังจะข่มขืนในห้องที่มีศพของอ้อมอีกด้วย
แต่ถ้าว่าเหยื่อไว้ตัวทันจึงรอดอย่างบุดหวิด
ทุกคนรอดูผลแห่งกรรม
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน